ทยอยกันไปแล้วนะครับสำหรับพ่อแม่ผู้ปกครองจูงลูกจูงหลานไปฉีดไฟเซอร์
นะครับเพราะว่าอยากจะให้ไปโรงเรียนแล้วหนึ่งพฤศจิกายนเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกัน
ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับที่นี่ฮะ
เมืองทองนะครับ ผู้นำเอ่อขออภัยครับผู้ปกครองนำลูกหลานนะครับ
เป็นนักเรียนนักศึกษาช่วงอายุ สิบสองถึงสิบแปด ปี มารอรับการฉีดวัคซีนไฟเซอร์
หลังจากสาธารณสุขจังหวัดนนทบุรีนะครับ
และมีนักเรียนทั้งในและนอกพื้นที่นะครับ
แต่ต้องมีบ้านพักอาศัยอยู่ในจังหวัดนนทบุรีนะ
ลงทะเบียนขอรับการฉีดวัคซีนจำนวน หกหมื่นแปดพัน คนแน่
โดยตั้งเป้าจะฉีดให้ได้วันละสองหมื่นนะครับ
ให้แต่ละโรงเรียนลงทะเบียนเข้ารับการฉีดวัคซีนได้
ตั้งแต่วันที่ สิบห้าถึงสิบเจ็ด ตุลาคมตั้งแต่ แปดโมงเช้าจนถึง หกโมงเย็น
ถ้าโรงเรียนไหนพร้อมก็จะให้เปิดเลยพฤศจิกายนนี้
เด็กกับนักเรียนกับผู้ปกครองสะท้อนนะฮะ
บอกโอ้โหอยากจะไปโรงเรียนแล้วนะฮะ
แม้ว่าในการฉีดวัคซีนไฟเซอร์ให้กับเด็กนักเรียน
มันจะมีผลกระทบต่อกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบเนี่ย
แต่เชื่อว่ามันอยู่ที่สุขภาพของแต่ละคนด้วย
ส่วนบรรยากาศฉีดไฟเซอร์เข็มแรกให้กับนักเรียนชั้นม
ที่โรงเรียนอนุกูลนารีที่กาลสิน

ห้อยพระมาเลย ห้อยพระมาเลย
บางคนก็ถือพระพุทธรูปมาด้วยนะฮะ
อยากให้แคล้วคลาดคืออยากจะฉีดแหละแต่ก็กลัวอยู่เหมือนกัน
เอานี่ค่ะ นี่แหละฮะนี่แหละครับเอามาแบบนี้เลย
นักเรียนคนนี้ชื่อนายธนงศักดิ์นครอนันต์อายุสิบแปดปีนะ

บอกว่าที่เอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาเยอะขนาดนี้
จะได้ช่วยให้สบายใจแคล้วคลาดปลอดภัย

แล้วการฉีดวัคซีนครั้งนี้ก็ผ่านไปได้ด้วยดี
ส่วนนายนัทพงศ์ภูนนทาอายุ

บอกว่าที่ห้อยพระเครื่องมาเยอะเต็มคอแบบนี้นะพี่
คือหนึ่งชอบส่วนตัวสองเพื่อความอุ่นใจนะครับ
การฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ที่หอประชุมโรงเรียน
นุกูลนารีอำเภอเมืองจังหวัดกาลสินวันนี้นะครับ
มีนักเรียนเข้ารับการฉีดวัคซีนประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย คนครับ
ก็เป็นการเตรียมพร้อมรับการเปิดเทอมนะคะ